วันนี้นะคะยังคงดูที่เรื่องของดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับดาวรุ่งจากอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เป็นความนิยมของคนไทยก็คือตะกร้อลอดห่วงนะคะ ครับ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าเฟรมนะคะกำพลป้อมประสิทธิ์นะคะเป็นนักตบลูกพลาสติกอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะคะ จากทีมจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
แม่นเหมือนจับวางสำหรับลีลาตบไขว้บ่วงมือหนึ่งในท่าเก่งของเจ้าเฟรมกำพลป้อมประสิทธิ์นักกีฬาตะกร้อลอดห่วงจากจังหวัดนครราชสีมาที่เรียกแต้มได้ครั้งละ ยี่สิบห้า แต้มเจ้าเฟรมเล่าให้ฟังว่าเริ่มเล่นตะกร้อลอดห่วงเมื่อตอนอายุ สิบสอง ปีเพราะมีคุณพ่อและพี่สาว
เล่นกีฬาชนิดนี้ทำให้เริ่มชอบและอยากเล่นตามครอบครัว
นอกจากนี้เสน่ห์กีฬาตะกร้อ เช่นเทคนิคหรือลีลาการทำแต้มทำให้เขารักและหลงใหลในแบบหมดใจ
ส่วนความฝันสูงสุดที่ไม่ต่างจากนักกีฬาคนอื่นๆ คือการติดทีมชาติไทยให้เหมือนกับพี่สาวที่เป็นนักตะกร้อลอดห่วง ทีมชาติไทยในปัจจุบัน แรงบันดาลใจของผมก็มาจากคุณพ่อกับพี่สาวนะครับ
ตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นอยู่จนแก่แล้วก็ได้สอนพี่สาวก่อนจนพี่สาวติดทีมชาติก็ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการมาเล่นกีฬาตะกร้อลอดห่วงครับเสน่ห์กีฬาชนิดนี้สำหรับผมคือความงดงามลักษณะการเตะครับเช่นแบบลูกข้างหลัง
ผมชอบมากเลย แบบลูกมันไปข้างหลัง เราก็มองไม่เห็นแต่ทำไมเราเตะให้เข้าห่วงได้ ลูกเก่งของผมก็คือลูกแปะไขว้วงมือ เป็นลูกที่มีคะแนนสูงอยู่ครับ ยี่สิบห้า แต้มต่อหนึ่งลูกนะครับ
ผมก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่สาวเป็นนักกีฬาทีมชาติครับผม
ที่ ยี่สิบหก พร้อมกับคว้าเหรียญทองแดงครั้งแรก

ทำให้เจ้าเฟรมถูกเรียกตัวติดสโมสรกองทัพบก
และได้สั่งสมประสบการณ์จากหลีกอาชีพ

เจ้าเฟรมถือว่าติดอันดับท็อปของเมืองไทย
คนทุกคนในวงการจะรู้ด้วยว่าเจ้าเฟรมเนี่ย

เป็นเป็นเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลย
ที่ใช้การแข่งขันในทุกเที่ยวที่เขาลงสนาม
ที่เล่นโดยโดยทั่วไปเนี่ย
เหลือท่ายากคือท่าข้างหลังหมูหมูที่ว่ายากๆครับ

น่าจะเก่งที่สุดของวงการตะกร้อลอดห่วงแล้วครับ

เขาถือว่าฝีมือเขาล้ำหน้าคนอื่นไปมากครับ
ความแม่นยำในการเอาลูกเข้าห่วงใช่ครับ
ภายใน สามสี่ ปีเนี่ยมันก็อาจอาจอาจจะมีโอกาสครับ
มีโอกาสติดทีมชาติครับคนนี้
รุ่นพี่ทีมชาติไทยที่เล่นอยู่ทีมเดียวกับเจ้าเฟรม

เรื่องฝีมือของนักตะก้อวัยสิบเก้าปีคนนี้

ส่วนอนาคตการติดทีมชาติไทยถือว่าค่อนข้างสดใส
แต่ยังต้องใช้เวลาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสักระยะ
เขามีโอกาสได้มาคุกคีกับรุ่นพี่
ซึ่งแตกต่างกับเพื่อนในวัยเดียวของเขา

สมัยก่อนผมอายุเท่านี้ผมยังเตะไม่ได้ถึงขนาดนี้เลย
อนาคตก็ถ้าเกิดใช้สะสมประสบการณ์ไป
อาจจะเป็นนักกีฬาแนวหน้าอีกคนนึงก็ได้
แล้วก็มีความแม่นแล้วผ่านลีกผ่านอะไรมา
เขามีประสบการณ์มากกว่ารุ่นรุ่นเดียวกับเขา

ถ้าเกิดเขาขยันฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ครับ
อายุเพียงสิบเก้าปีนับว่าเจ้าเฟรมยังมีเวลาอีกมาก
บนถนนสายตะกร่อรถห่วงชนิดนี้
แฟนตะก้อชาวไทยต้องจำชื่อนี้ไว้ให้ดี
เพราะในอนาคตเจ้าเฟรมคนนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่ง
ที่มีฝีมือแม่นยำระดับประเทศก็เป็นได้
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
กัมพลป้อมประสิทธิ์นะคะ
บอกว่าจำชื่อนี้ให้ดีนะคะในอนาคตค่ะ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้รุ่นพี่ยืนยันแล้วว่าพัฒนาการดีมาก
อายุ สิบเก้า ปี แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งท่าเท่านั้นก็คือ
ถ้าเตะจากด้านหลังจะครบเครื่องเลยคนนี้
ถือว่าเสน่ห์ของมันไม่ได้อยู่ที่ความแม่นยำนะ
เรามีเทคนิคดีๆมาสอนคุณผู้ชมติดตามได้จากรายงานครับ
ก็ต้องซ้อมหนักอะครับต้องเล่นท่านั้นแบบจับจังหวะให้ได้ว่า
ถ้าแบบลูกมาประมาณเท่านี้แรงเท่านี้เราต้องเตะไงให้มันลง
พอดีห่วงครับ ยิ่งตอนชนชนเนี้ยครับ หนักเลย ครับ
ก็เป็นเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
สำหรับใครที่เล่นตะกร้อลอดห่วงอยู่ตอนนี้นะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามตารางสรุปเหรียญรางวัล
รวมทั้งโปรแกรมที่น่าสนใจวันนี้ในนครสวรรค์เกมค่ะ